แล้วไปลากคอไปลากตัวผู้หญิงออกมาจากบ้าน

หลานสาวของผู้หญิงคนนี้เป็นห่วงมาก

ติดต่ออุ๋มได้แล้วนะติดต่อได้แล้วค่ำเมื่อวานนี้
อยู่ในรีสอร์ทแห่งหนึ่งในอำเภอแก่งกระจาน

ตำรวจได้เข้าไปรับตัวอุ๋มจากที่เกิดเหตุแล้ว
และส่งตัวกลับบ้านอย่างปลอดภัยแล้วนะครับ
ส่วนนายโจหนุ่มแฟนเก่าคนก่อเหตุ หลบหนี ไป ครับยัง ยังหาตัวไม่ได้ และที่บ้านก็ค่อนข้างเป็นห่วง เรื่องของ
โดยกันจอมพลังได้พาพ่อและแม่ของอุ๋ม
มาเจอลูกสาวที่โรงพักสามพราน
ก่อนที่พ่อและลูกจะกอดกันคุณ
เนี่ยตัวของอุ๋มยังตกออกตกใจอยู่เลย
แล้วก็พาไปพบแม่ที่ห้องสอบสวน
แม่ร้องไห้โฮขึ้นมาทันทีที่ได้เห็นลูกสาว

บอกว่านายโจมาอุ้มตัวเธอออกไป

ซึ่งก่อนจะมาบุกบ้านจะมาฉุดตัวเธอออกจากบ้านเนี่ย

ก็ลากลากไปเฉยก็มีแผลนิดหน่อยค่ะ
แล้วเขาอุ้มเราไปเพราะอะไรอะคะพี่

แล้วเราเอาไงต่อคะอันนี้คือเอาเรื่องไหมคะพี่ เขาจะมาจับตัว
ที่ไปอะค่ะ ได้พูดอะไรไหม เขาพูดอะไรไหม ก็มีขู่นิดหน่อยอะค่ะ
คราวนี้เธอปลอดภัยกลับมาได้นะฮะ

เพราะว่าก็ยังกังวลเรื่องความปลอดภัยนะ
กลัวคนในครอบครัวจะได้รับอันตราย

แต่ถ้าไม่แจ้งเขาจะกลับมาบุกก่อเหตุอีกหรือเปล่า
อาจจะเป็นอันตรายถึงชีวิตได้นะ